สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีออกรายการโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเมื่อคืน
ใช้ระยะเวลาไม่นานหรอกครับ เพราะนายกต้องการให้คนที่อธิบายความได้เข้าใจง่ายๆ
เป็นคนทำหน้าที่อธิบาย ก็คือรองวิษณุเครืองาม
เมื่อวานนี้รองวิษณุอธิบายและตอบคำถามหลายเรื่อง
แต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ควรจะนำมาสรุป
เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและเห็นภาพ ว่าแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย เราควรจะรับรู้ยังไง
เช่น ประเด็นที่ว่า เราจะเข้าสู่ระยะ

ที่เป็นเช่นนี้เพราะมีผล ปฏิบัติและวิชาการว่าการจะประกาศเป็นระยะที่สามได้ต่อเมื่อ
มีประชาชนไทยรับเชื้อหรือติดต่อโรคกันเอง โดยสืบสาวราวเรื่องแล้วไม่ปรากฏต้นตอมาจากประเทศที่แพร่เชื้อก่อน
ต้องเป็นการติดต่อในหมู่คนไทยที่ไม่พบว่าผู้แพร่เชื้อไม่ได้เดินทางมาจากต่างประเทศ
ที่จะแสดงให้เห็นความรุนแรง อีกทั้งจะต้องมีการแพร่เชื้ออย่างนี้จำนวนมาก
ไม่ใช่หนึ่งรายสองราย แล้วอีกตัวชี้วัดคือ การปรากฏแพร่เชื้อหลายพื้นที่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าคับขัน
ที่จะคงระยะที่สองได้แล้ว
เพราะต้องเตรียมวิธีรับมืออีกอย่างหนึ่ง
จึงไม่เข้าสู่ระยะที่สาม
โดยเป็นเกณฑ์ที่เราตั้งเอง
นี่คือคำอธิบายว่า
ทำไมยังไม่ประกาศเป็นระยะที่สาม

เราจะเตรียมรับมือกับระยะที่สามอย่างไร
รองวิษณุท่านบอกว่าที่ประชุมเนี่ย เห็นว่ายังจำเป็นต้องเตรียมตัวรับมือ
มิฉะนั้นจะเกิดความประมาทและหาว่ารัฐไม่ได้เตรียมการอย่างเพียงพอ
แต่ละด้านเตรียมการรับมือยังไง ด้านสาธารณสุข
รองวิษณุบอกว่านายกให้เตรียมความพร้อมโรงพยาบาลให้เพียงพอ
เตรียมการเรื่องแพทย์เตรียมการเรื่องโรงพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์แล้วเชิญแพทย์ที่เกษียณไปแล้ว
ให้เข้ามาช่วยกันนี่
ด้านเวชภัณฑ์หน้ากากอนามัยเจนล้างมือ

ของกลางที่ยึดมาได้เนี่ยปกติเขาจะไม่เอาไปทำอะไรนะครับ
แต่ว่าคราวนี้ของกลางที่ยึดมาได้เนี่ยให้นำไปจัดสรรให้กับโรงพยาบาล
ส่วนการดำเนินคดี ดำเนินการต่อด้านข้อมูลข่าวสาร
ที่มีการร้องเรียนเข้ามาในศูนย์โควิด สิบเก้า
ก็ให้แก้ไขไปตามที่มีการร้องเรียน
ทีนี้ ประเด็นเรื่อง การยกเลิกฟรีวีซ่า
เอาแล้วคนไทยที่อยู่ต่างประเทศล่ะ
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศทั้งข้าราชการนักเรียนพระภิกษุ
และแรงงานให้ตั้งทีมไทยแลนด์ในทุกประเทศเพื่อรับมือ
นี่ นี่คือการเตรียมการที่ ยังอยู่ในขั้นที่สอง
แต่ว่าเตรียมเพื่อจะรองรับระยะที่สาม
แล้วที่เป็นประเด็นวันนี้ เป็นหัวข่าวเรื่องงดจัดสงกรานต์
และให้สงกรานต์สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย ไม่เป็นวันหยุด
รองวิษณุบอกว่า เดิมเนี่ยคอรมอมีมติให้วันหยุดเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวรวมห้าวัน
แต่เมื่อวานเนี่ยที่ประชุมมีมติเห็นว่าการมีหยุดยาวห้าวัน
อาจจะทำให้ประชาชนเคลื่อนย้ายและเดินทางมากผิดปกติ
ซึ่งการเคลื่อนย้ายในช่วงเวลาเดียวกันอาจจะทำให้เสี่ยงต่ออุบัติเหตุและการติดโรคโควิด สิบเก้า
คณะแพทย์ คณะแพทย์เกรงว่าจะมีคนในกรุงเทพ
ที่เป็นภาหะไปแพร่เชื้อ

หรือไปติดเชื้อจากต่างจังหวัดแล้วกลับเข้ามากรุงเทพ
เพราะมีการรวมตัวกันเกิดขึ้น
เป็นโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อทั้งสิ้น
จึงต้องลดโอกาสเสี่ยงที่จะให้บุตรหลาน
นำเชื้อไปแพร่ให้ปู่ย่าตายาย
และถ้าเกิดการแพร่เชื้อในต่างจังหวัดจะยุ่งยากมากกว่ากรุงเทพ
จึงมีมติเอกฉันท์เพื่อเสนอต่อครม.ให้งดวันหยุดราชการ ให้งดวันหยุดราชการในช่วงสงกรานต์ สิบสาม สิบสี่ สิบถึงสิบห้า โดยไม่เป็นวันหยุดราชการ
ฟังนะครับ โดยไม่เป็นวันหยุดละการ
แต่ว่าถ้าสถานการณ์บรรเทาลงวันหยุดที่ว่านี้จะเก็บไว้แล้วจะประกาศในช่วงเวลาที่เหมาะสม
เท่านั้นไม่พอครับ มาตรการปิดโรงเรียน ปิดมหาวิทยาลัย ปิดสนามกีฬา
อันนี้เนี่ย เกณฑ์ที่ออกมาคือ สถานที่ใดซึ่งมีผู้ไปชุมนุมกันคราวละมากมาก
ชุมนุมกันเป็นกิจวัตร มีโอกาสเสี่ยงสูง เพราะมีกิจกรรมสัมผัส
พูดจาปราศัยกันในที่คับแคบขอให้มีทางเลือกหลีกเลี่ยง
ที่จะชดเชยการชุมนุมให้เสนอกทมครม.
เพื่อให้หน่วยงานไปดำเนินการหยุดหรือปิดกิจกรรมเหล่านั้นไว้เป็นการชั่วคราว
โรงมหรสบโรงภาพยนตร์
โรงมหรสพ อันนี้ปิด
แต่ว่าโรงภาพยนตร์ต้องขอดูรายละเอียด
หรือกำหนดเกณฑ์ผู้ชุมนุม

บรรดาร้านค้าร้านอาหาร

ยังสามารถดำเนินการ ต่อไปได้ตามปกติ
เช่น สวมหน้ากากอนามัย จัดที่นั่งให้ห่างกันหนึ่งเมตร
มีเจลล้างมือ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจตราเป็นระยะ
หากพบว่ามีการฝ่าฝืนจะสั่งปิดหรือดำเนินการเป็นรายๆไป
แม้กระทั่งนี่ฟังไว้นะครับ บริษัทที่ถือหุ้น ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ขอความร่วมมือไปยังบริษัทเอกชนที่จะมีการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น
ที่มีการประชุมประจำปีในเดือนเมษา
ขอให้เลื่อนการประชุมออกไปนี่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะ
คำถามคือ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย

ต่อธุรกิจตามมาแล้วจะทำยังไง รองวิษณุบอกว่า นายกขอให้เรื่อง
โควิดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศ ส่วนเรื่องอื่น
เศรษฐกิจผลกระทบการท่องเที่ยวการค้าการขายมีความสำคัญเป็น
ลำดับสอง เราต้องเอาชีวิตประชาชนให้รอดก่อน
เพราะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าศึกนี้จะไปขนาดไหน เมื่อศึกเบาบางลง
เศรษฐกิจก็จะสามารถฟื้นฟูเยียวยาได้ในเวลาต่อมา สามารถมีมาตรการอัดฉีดเร่งรัด
เราต้องเอาโควิด สิบเก้า มาเป็นลำดับแรกและเร่งด่วน
นี่คือสิ่งที่รองวิษณุว่า ฉะนั้น ฟังตามนี้ทั้งหมดเนี่ย
ท่านจะต้องรอฟังอีกทีหนึ่งเพราะนี่คือมาตรการที่ประชุมกันเมื่อวาน
แล้วมาตรการเหล่านี้ ถ้าจะมีผลในทางปฏิบัติ
ต้องนำไปสู่การอนุมัติจากคอรมอ สรุปก็คือ
จากนี้ไปวิถีแห่งการทำมาหากินวิถีของเศรษฐกิจปากท้อง
ไม่เฉพาะประเทศไทยหรอกครับ ทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยน
หนึ่งป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อสองปรับตัวให้อยู่ได้
กับความอึดอัดหลายเรื่อง แล้วก็ต้องปรับตัวเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องรายรับเรื่องรายจ่ายเพราะจากนี้ไป
ผลกระทบจะมีต่อเรื่องรายได้ อันนี้ต้องเตรียมตัว
เรียกว่าครอบครัวใครก็ครอบครัวมันล่ะครับ
เราลองรองรับดูว่าถ้าเราขาดรายได้
เราตกงานบริษัทที่ทำอยู่ปิดกิจการ

นี่เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
เราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน

สุดท้ายก็ก็จะบอกคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งนิดนึงว่า
เมื่อวานนี้ ผมไปที่ปอทมาแล้วครับ

ไปก็ไปพบตำรวจ
เพราะว่าสิ่งที่มีคนไปปลอมทวิตเตอร์เนี่ย

เพราะว่าสิ่งที่ไปโพสต์เนี่ย
โพสต์ไปถึงหมินสถาบันหมินรัฐบาล
ดูหมินดูแคลนกระบวนการยุติธรรมสารพัดสารพันธุ์
ซึ่งถ้าคนไม่รู้ผมก็เสียหาย
ก็หวังว่าตำรวจปอทเนี่ย
น่าจะดำเนินการในการที่จะเอาตัวมาลงโทษให้ได้

คนพวกนี้ก็จะไปทำกับใครต่อใครเยอะแยะ

ปอทเขาบอกว่าแต่ละวันก็จะ
จะมีคนมาแจ้งในลักษณะอย่างนี้เยอะครับ